ทานมะม่วงน้ำปลาหวานบ้าง

เลยมะม่วงน้ำปลาหวานที่เป็นเมนูแซ่บที่คนไทยชื่นชอบมากเลย
วันนี้เราจะพาไปดูร้านมะม่วงน้ำปลาหวานที่ขายดีมาก
เขาบอกว่าขายได้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า๑๕๐กระปุก
พิกัดร้านอยู่ที่ไหนอย่างไรติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทย

นี่คุณดูดูคนต่อคิวรอซื้อ
ร้านนี้เป็นร้านดังในจังหวัดนครปฐมเลยนะคะ
ชื่อว่าร้านระคังทองน้ำปลาหวาน
ร้านนี้เขาว่ากันว่าลูกค้านี่ยอมต่อคิวยาวเพื่อรอซื้อเลยนะ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณยุมยุรชัดแพร่อำภานะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยเปิดร้านขายฝรั่งแล้วก็มะม่วงน้ำปลาหวาน
เพื่อหารายได้เสริมระหว่างเรียนนะ
ซึ่งได้สูตรน้ำปลาหวานมาจากครอบครัวสามี
แล้วก็ในการขายตอนแรกสมัยก่อนเนี่ยตั้งโต๊ะเล็กอะคุณ
จนมะม่วงน้ำปลาหวานเริ่มขายดีขึ้นขายดีขึ้น
เขาก็เลยเปลี่ยนจากขายฝรั่งด้วยมาเป็นขายมะม่วงน้ำปลาหวานอย่างเดียวเลย

แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยขายมาแล้วกว่าสิบปีนะคะคุณ
โดดเด่นของเขาอยู่ที่นี่เมื่อกี้เห็นไหม
เครื่องแน่นมาก โอ้โหใส่อะไรลงไปเยอะแยะน่ะ
หอมแดงซอยนี่จัดเต็มกุ้งแห้งกุ้งเล็กกุ้งใหญ่ใส่มาเต็มกระปุก
แล้วคุณดู โอ้โหน่ากินมาก
แล้วรสชาติเขาเนี่ยเป็นรสชาติหวานเค็มเผ็ดที่มันลงตัว
แล้วนอกจากเมนูน้ำปลาหวานแบบนี้นะ
บางคนบอกว่าฉันชอบแบบกะปินิดนึง
เขาก็มีเมนูกะปิน้ำหรือจะเป็นกะปิแห้งอะ
ดิฉันก็ชอบนะชอบหมดเลยอะเขามีให้คุณเลือกหลากหลายแบบเลยนะคะ
แล้วมะม่วงตัวของมะม่วงเองก็มีแบบ
คือเขาเป็นการเลือกมะม่วงที่รสชาติดีแล้วก็ไม่เปรี้ยวจัดจนเกินไป
ดูเขาปอกสิ ไวมาก ปอกไวมาก
แล้วคือเขาเลือกมะม่วงพันแก้วขมิ้นเดือนเก้า เอ้ยผมชอบ
แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้ที่มันแก่จัดนิด นึง ก็คือจะไม่ได้เปรี้ยวปรี๊ดนะคะ อันนี้ก็ชอบ
แต่ว่าจะแบบเปรี้ยวกรอบมันกำลังดี
เรียกได้ว่าเขาให้ความสำคัญในการเลือกมะม่วง
พอกับการทำน้ำปลาหวานเลยนะ
เริ่มต้นที่สามสิบบาท จนถึงหนึ่งร้อยบาทกระปุกเล็กกระปุกใหญ่ว่ากันไปส่วนถ้า
คุณอยากได้พร้อมมะม่วงเป็นเซตน้ำปลาหวานพร้อมมะม่วงเขาขายราคาห้าสิบบาทเมนูเด็ดยอดนิยมที่ลูกค้ารอต่อคิวซื้อก็คือน้ำปลาหวานกะปิหวาน
ยอดขายอย่างที่บอกไม่ต่ำกว่า๑๕๐กระปุกต่อวันนะ

ขายเยอะมากนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการขายไปออนไลน์ด้วย
ช่วงนี้ใครไม่สะดวกไปสั่งออนไลน์เขาส่งทั่วประเทศ
น้ำปลาหวานกะปิหวานของเขาเก็บในตู้เย็นได้ถึงสิบห้าวัน

ถูกต้องดังมากจริง
ใครที่สนใจหรือมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวที่นครปฐม
แวะไปลองทานได้อยู่ที่ตลาดโต้รุ่ง
เขาเปิดขายช่วงเย็นนะห้าโมงเย็นจนถึงสามทุ่ม
ระคังทองมะม่วงน้ำปลาหวานหรือจะโทรศัพท์ที่เบอร์ที่เราทิ้งไว้
สั่งเลย แต่คุณดูกุ้งเขาสิเขาไม่เรียกว่ากุ้งแห้งแล้ว สั่งเลย

โอ้ มันใหญ่ ใช่ไหมล่ะ โอ้ แล้วมันเยอะด้วย สั่งเลย
แล้วกุ้งอย่างนี้เขาไม่เรียกว่ากุ้งแห้งให้เรียกว่าอะไรนะ

มันเหนื่อย กุ้งมันเหนื่อย ดิฉันก็เหนื่อย
เอาฝากเตือนไปรู้แล้วเดี๋ยวสั่ง ก็ย้ำจังเลย เออรออะไรล่ะ